คุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่บริการของวอเล็กบอลกันก่อนนะครับ
จากว่าท่านนายกรัฐมนตรีออกมากล่าวชื่นชม
ทุกคนที่บอกว่ามีหัวจิตหัวใจเข้มแข็งเหลือเกิน
สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เกาหลีใต้ครับถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งของโลกครับ
พร้อมบอกว่าให้ลงสู้ศึกอย่างเต็มที่
และพวกเราจะส่งใจเชียร์ตลอดไปครับ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่า
นายกรัฐมนตรีได้ติดตามการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงรอบคัดเลือก
เพื่อได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก มาตลอดครับ
โดยท่านนายกนั้นได้ฝากชื่นชมนักกีฬาและสตาร์ฟโค้ดทุกคนทุกท่าน
หลังผลงานการแข่งขันเมื่อช่วงเช้าของวันนี้
ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้
ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากไปได้อย่างตื่นเต้นและโปร่งใสครับ
ซึ่งไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร
วอเตอร์บอลของไทยยังคงต้องเป็นทีมในดวงใจของนายกรัฐมนตรี
และจะคอยเชียร์และให้กำลังใจตลอดไปครับ
พร้อมกันนี้ยังระบุด้วยว่าท่านนายกเองก็ฝากบอกว่า
เมื่อยามชนะขอให้เราชนะอย่างขาวสะอาด
เมื่อยามแพ้ขอให้เราแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี
อย่างเต็มที่ความผิดหวังแม้จะเป็นประสบการณ์อันขมขืน
แต่เชื่อว่าช่วยทำให้จิตใจของทุกคนแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ
และท่านนายกเองก็ยังฝากแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทีมงานทุกคน
และทุกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในการแข่งขัน
ซึ่งถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็แฟนกีฬาทั่วโลกนั้นเฝ้ารอชมกันอยู่ครับ